เรื่องของน้ำท่วมเอาล่ะใครที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมบ้าน
คงไม่รู้ว่าลำบากขนาดไหน ใช่จริงๆนะคะลำบากไม่พอ โหลำบากมาก
ไปเจอรถที่ขับมาแล้วไม่ยอมลดความเร็วนะคะขับฝาน้ำ
แล้วคลื่นที่เกิดจากรถเนี่ยมันมันเข้าไปในบ้านเดือดร้อนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห ก็เห็นอยู่ว่า
ก่อนมันจะมาเหมือนซึนามิเลยนะมีน้ำลดไปแป๊บหนึ่ง
แล้วก็คลื่นใหญ่ก็ซัดเข้ามาแบบเนี้ยใช่
ซิ่งลุยน้ำท่วมแบบนี้ไม่ไหวเดือดร้อนค่ะ
ข้างบ้านข้างสองข้างทางก็เห็นอยู่ว่าน้ำเนี่ยมันมันท่วมบ้านแล้วมันก็ซัดเป็นคลื่นขนาดใหญ่นะคะ
ครับข้าวของพังหมดอะคุณทัศนัยฮะรถกระบะคันนี้เนี่ยนะคะ
หากเห็นแล้วเนี่ยนะคะอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกอะนะ นะคะ
น้ำท่วมพังเสียหายหมดนะคะอุตส่าห์หนุนไว้ที่สูงแล้ว
ของบ้านบอกเจอคลื่นมากระแทกร่วงหล่นลงมาหมดเลย
ชาวบ้านในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชม
บอกว่าน้ำท่วมนี่ก็เดือดร้อนแล้วแต่เจอคนขับรถไร้จิตสำ
แบบนี้ทำให้เดือดร้อนเพิ่มขึ้นไปอีกแต่จะปิดทางไม่ให้รถผ่าน
มันก็ไม่ได้เพราะว่าถนนเนี่ยเป็นถนนร่วมกันในหมู่บ้านมันก็ต้องใช้ร่วมกัน
แต่สุดท้ายคนขับรถควรมีจิตสำนึกบ้าง ไม่ใช่ห่วงแค่รถตัวเองจะดับ อืม
คนขับรถคนอื่นก็อย่าได้หาทำแบบนี้นะคะ จริงจริงรถเขาก็สูงนะ
เป็นกระบะเหมือนเป็นโฟลวิวด้วยซ้ำไปนะ ซึ่งก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องรีบขับเพราะกลัวรถจะดับสักเท่าไหร่เนอะ
เพราะว่าท่ออาจจะต้องสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม แต่ภาพเห็นก็สูงอยู่แล้วนะ
ก็ไม่น่าจะต้องใช้ความเร็วกันขนาดนี้นะคะแล้วใครเนี่ยไปขับรถเร็วแบบนี้
คุณรู้ไหมจริงมีความผิดนะกฎหมายเขาบรรยัติเอาไว้
เพราะว่าการขับรถซิ่งลุยน้ำท่วมแบบนี้จนเกิดคลื่นน้ำทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย
เป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกนะคะ โทษฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อน ค่ะ
ถึงความปลอดภัยของผู้อื่นมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกินหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงที่เจ้าของบ้านเขาตะโกนบอกหรือเปล่านะ
โอ้ยคงไม่ได้ยินนะคะ มาเสียงเครื่องอะเนาะ คุณผู้ชมคะไป ไปเลยนะ